คุณผู้ชมครับมีรัฐมนตรีอีกหลายต่อหลายท่านนะฮะที่ไม่ได้อยู่ในโควต้าเพื่อไทยยกตัวอย่างเช่นคุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะครั้งนี้ก็จากสาธารณสุขนั้นก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะรวมทั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่กลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งนะครับในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ โดยทางคุณอนุทินนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยฮะบอกว่าเตรียมจะเข้ามหาดไทยพรุ่งนี้นะครับส่วนนโยบายที่จะทำ
เรื่องก็ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนฮะแล้วก็จะแบ่งงานให้รัฐมนตรีช่วยภายหลังการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาแล้วก็ได้มีการเตรียมบุคลากรที่จะเข้าไปเป็นข้าราชการการเมืองในทุกกระทรวงที่พรรคภูมิใจไทยนั้นกำกับดูแลไว้หมดแล้วนะครับส่วนนโยบายกระจายอำนาจท้องถิ่นเนี่ยนะครับคุณอนุทินก็บอกว่ามีการดำเนินการอยู่แล้วครับอย่างเช่น

ไอ้เรื่องการถ่ายโอนมันก็ถ่ายโอนไอ้เรื่องสถานที่เรื่อง สถานพยาบาลมันถ่ายโอนอันนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่เรื่องบุคลากรเราเราจำเป็นต้อง มั่นใจว่า บุคลากรโดยเฉพาะยิ่งบุคลากรสาธารณสุขแพทย์เนี่ยต้อง สามารถให้บริการพี่น้องประชาชนโดยที่ยืนบนขาตัวเองได้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน คือมหาดไทยเนี่ยนะครับมีโควต้าภูมิใจไทยสองท่านนะฮะอีกท่านหนึ่งคือท่านนี้ครับคุณชาดาไทเศษนะฮะแต่ว่า

ลนีโญที่ทำให้ในประเทศไทยนั้นอาจจะเผชิญกับภาวะภัยแล้ง สินค้าการเกษตรน้ำในเขื่อนอะไรต่างๆ นอกจากนั้นมีปัญหาการประมงครับที่นายกมอบหมายรวมทั้งการปราบปรามขบวนการลักลอบนำเนื้อสัตว์ผิดกฎหมายครับซึ่งตนให้ความสำคัญต้องปราบปรามให้เห็นผลภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน อืมค่ะ
นอกจากนี้นะครับมีปัญหาราคามังคุดในภาคใต้พืชผลทางการเกษตรอื่นๆที่ราคาตกต่ำก็ได้วางนโยบายนะฮะเร่งระบายผลผลิตโดยเร็วครับทุกปัญหานั้นจะต้องเห็นผลการแก้ไขภายในหนึ่งร้อยวันนี้เป็นการลั่นวาจาไว้เลยนะฮะของคุณธรรมนัสครับฟังเสียงหน่อยฮะ จะมีมาตรการเร่งด่วนเรื่องกรมประมง
ตามที่ท่านนายกได้สั่งการ ในเรื่องการปราบปรามนะครับในเรื่องของกรมปศุสัตว์ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนมาก เดี๋ยวผมอาจจะมอบให้ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านใดท่านหนึ่งนะครับเป็นหัวหน้าในการจัดการเรื่อง สิ่งต่างๆที่นำเข้าประเทศไทยโดยไม่ถูกต้องนะถือว่าเป็นมาตรการสำคัญนะครับ
ถ้าผมปราบปรามเนี่ยภายในเดือนสองเดือนต้องเห็นผลนะครับ
เดี๋ยวจะมอบให้ท่านรัฐมนตรีช่วยเป็นเป็นผู้จัดการเรื่องนี้
เรื่องเรื่องน้ำเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราต้องเร่งทำนะครับ
แต่ในเรื่องภาคภาคประสุทธิ์ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่อง
เนี่ยค่ะวันนี้รัฐมนตรีแต่ละท่านก็เข้าทำเนียบกัน
วันแรกนะคะคือมาตั้งหลักที่ธรรมเนียบก่อน
แล้ววันนี้ก็แต่ละท่านก็จะแยกย้ายกันไปทำงาน
อย่างนายกรัฐมนตรีวันนี้เข้าธรรมเนียบเสร็จแล้ว
แต่ว่าเวลาท่านไปท่านก็ไปด้วยรถประจำตัว
นายกรัฐมนตรีมีรถประจำตำแหน่ง
แต่ทำไมท่านไม่นั่งรถประจำตำแหน่ง วันนี้ท่านก็ลองเข้าไปนั่งนะคะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้คือตอนที่ออกจากทำเนียบแล้วเพื่อที่จะไปงานนะคะไปงานอ๋อ
วันต่อต้านอ๋อนี่เข้ามาตอนที่เข้ามานะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ออกไปด้วยคันนี้

คันละเจ็ดล้านกว่าบาทที่บอกไปเนี่ยนะ
ใช่ค่ะนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกทำไมไม่ใช้รถประจำตำแหน่ง

หมายเลขทะเบียน สี่กไก่คควายสอง
ซึ่งอันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เป็นรถกันกระสุนซีดานหุ้มเกราะ
จัดซื้อพร้อมกันสี่คันเพื่อที่จะใช้เป็นรถประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รับรองแขกคนสำคัญของรัฐบาล
ปรากฏว่าพอคุณเศรษฐาเข้าไปนั่งคือทดลองนั่งนั่งไม่ได้คุณกาย
เพราะว่าท่านสูงไง ท่านสูงตั้งร้อยเก้าสิบสองเซน
ศีรษะก็ติดเพดานนั่งก็นั่งไม่สบายสุดท้ายก็เลยเนี่ยค่ะ
เพื่อไปปฏิบัติงานต่อนะคะ
คือคือลักษณะของรถมันมาเป็นซีดานอย่างนี้ไงใช่ไหมสี่ประตูนะครับ
แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรสูงมากนะสำหรับนัก บาส นะครับ ใช่ โอ้

แต่เขาบอกว่าไม่ใช่รวยธรรมดาต้องรวยระดับเจ้าของกิจการ
ระดับสูงด้วยถึงจะซื้อได้เจ็ดล้าน
ถ้าเป็นผมมันจะผ่อนสักร้อยปีนะครับ ค่ะ